เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตำรวจเป็นเหตุการณ์ที่ขอนแก่น
คือมีตำรวจทางหลวงสองนายเอาหมายจับมา
แล้วก็ไปถามนายประการว่ารู้จักนายวรชัยไหมหมายจับเป็นชื่อนายวรชัยนะคะ
นายประการบอกว่าอ๋อรู้จักนายวรชัยนายวรชัยเนี่ยออกจากหมู่บ้านนี้ไปสองปีแล้ว
แต่ประเด็นคือตำรวจทางหลวงสองนายนี้จับนายประการ นายประการบอกอ้าวแล้วมาจับผมทำไม อ้าว
หมายจับไม่ใช่ชื่อผมเลยแล้วก็พยายามจะลากไปขึ้นรถ
ในประการก็เลยไม่ยอมก็เลยแบบยื้อยุดกันอยู่จนเสื้อขาดเลยนะ
เสื้อขาดแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ

นี่ไงเขาบอกมาจับผมทำไม ตำรวจทางหลวงบอกแล้วคุณ อืม
นี่ค่ะ นี่คือตำรวจทางหลวงกับนายประการนบศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีงงไปหมด
ในประการเนี่ยเป็นประธานสภาธนายความศาลจังหวัดพลนะคะ
ก็เถียงกันอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
แต่ตำรวจทางหลวงสองนายนี้ก็พยายามจะเอาตัวนายประการขึ้นรถตำรวจไปให้ได้
ในประการเลยเล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังแบบนี้
บอกว่าเนี่ยตำรวจทางหลวงสองนายนี้ ไม่รู้ชื่อไม่รู้นามสกุลหรอก
เขาก็ขับรถตำรวจทางหลวงแต่เลขข้างรถจำได้

ขับมามาจอดริมถนนกลางหมู่บ้าน
ตรงข้ามที่ทำการอบตดอนดู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าให้มาเจอตำรวจทางหลวงหน่อย

จะมาจ้างให้ทำคดีมรดก
นายประการบอกว่าผมก็เลยออกไปเจอ

ตำรวจทางหลวงหยิบหมายจับออกมา

ตำรวจทางหลวงถามในประการว่า

รู้จักนายวรชัยตามหมายจับนี้ไหม

นายวรชัยออกจากหมู่บ้านไปสองปีแล้วนะ
พอตำรวจทางหลวงได้ยินแบบนี้

แล้วจะมาลากผมขึ้นรถได้ยังไงก็ไม่ยอมไป
ก็ยื้อยุดกันอยู่นะคะแต่
นายประการบอกว่าตำรวจทางหลวงไม่สนเลยอะ
ยื้อยุดฉุดกระชากจนเสื้อเขาขาดเลยนะ

แต่โชคดีที่สุดท้ายชาวบ้านแถวนั้นมาเห็น

สุดท้ายตำรวจทางหลวงสองนายก็ขับรถออกไปเฉยเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ

ตำรวจทางหลวงสองนายเนี้ยมาจับ

เขาก็เลยรีบวิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่อบต.
ชาวบ้านแถวนั้นว่ามาช่วยเหลือกันหน่อย

สองห้องเอาผิดตำรวจทางหลวงสองนายเนี้ย

ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบผู้กำกับสภ.หนองสองห้องก็เลยบอกว่า
คือทั้งสองฝ่ายเขาคุยกันแล้วแต่ทางพนักงานสอบสวนก็จะต้องเรียก
ทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนตามขั้นตอนเนื่องจากว่าตัวนายประการเนี่ย
ก็อยากจะดำเนินคดีกับตำรวจทางหลวงคือยังไงก็จะดำเนินคดี
ทีนี้ค่ะทางตำรวจก็จะทำเรื่องส่งไปที่ปปท.
เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงสองนายนี้ด้วย
ว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือไม่ทางตำรวจสพนสองห้องก็บอกว่า
ยืนยันว่าจะทำงานอย่างตรงไปตรงมาไม่เข้าข้างใคร
ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะคะแต่นายประการบอกผมก็งง
ก็เห็นอยู่ว่าหมายจับมันไม่ใช่ชื่อผม นั่นน่ะสิคะ อ๋อแล้วทำไมอยู่ๆผมโดนจับ เฉยเลยใช่ไหม